เทศบาลนครนนทบุรี
ร่วมสืบสานประเพณีแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
เปิดสมรภูมิศึกยอดฝีภายไทยรัฐ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และเชียร์สนั่นที่นี่ที่เดียว
กับการชิงเจ้านาวาประเภทมาราธอน

จังหวัดนนทบุรี สิบเก้า สิงหาคมนี้ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป